คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ไป ลักษณะคือพยายามทำลายป้ายหาเสียงของผู้สมัครสสเขตหนึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์

ที่สุดแล้วจับตัวได้แล้วนะคะ
ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวได้แล้วคุณผู้ชม

ไม่เกี่ยวกับอุดมการทางการเมือง
คุณผู้ชมนี่เป็นวันที่คุณฉลองเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่นะคะ
ว่าป้ายหาเสียงของผมเนี่ยที่ผมไปติดตามจุดต่างเนี่ย
โดนทำลายแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
นับไปนับมาก็รวมด้วยกันเนี่ยทั้งหมดแปดจุดนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นนายฉลองคานเลิศนะคะ
เป็นผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังประชารัฐเขตหนึ่งจังหวัดกาลสิน
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองกาลสินค่ะ
ในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานเนี่ยนะคะ
บอกว่าป้ายหาเสียงของผมเนี่ยลงพื้นที่ไปมันเป็นแบบนี้ค่ะ

หลังจากที่รับแจ้งแล้วตำรวจก็พยายามที่จะไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สุดก็พบนะคะพบว่าช่วงเวลาสักประมาณตีสองถึงตีสามของคืนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะ
แล้วมาแล้วเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้แหละค่ะไม่ใช่คนไทยนะ
เป็นชาวต่างชาติค่ะขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มาจอดตามจุดที่ติดป้ายหาเสียงในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
แล้วก็ลักษณะคือ ใช้มีดปลายแหลมค่ะไปกรีดป้ายหาเสียงของคุณฉลองจนได้รับความเสียหายทั้งหมดเนี่ย

จากนั้นตำรวจค่ะก็เลยไปตรวจสอบทะเบียนรถไปตรวจสอบใบหน้าที่สุดแล้ว
ทราบว่าผู้ชายคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมสูงเนี่ยเสื้อสีเทาเนี่ยนะ
ตำรวจก็เลยเอาล่ะรู้แล้วทะเบียนรถรู้แล้วว่าหน้าเป็นใครที่สุดแล้ว
ไปสืบเสาะหาที่อยู่มา ก็เลยทราบนะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย ค่ะ
ไปพบตัวผู้ก่อเหตุด้วยนะคะถามว่ายอมรับไหมยอมรับแต่โดยดีค่ะ
บอกว่าตนเองนี่แหละเป็นคนทำลายป้ายหาเสียงดังกล่าวจริง
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินก็คือคุณไกรสอนกองฉลาด
แล้วก็พลตำรวจตรีธินรัฐเพชรพันศรีเป็นผู้การ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินนะคะก็ร่วมกันแถลงข่าว
หลังจากที่ไปพบตัวผู้ก่อเหตุพร้อมกับของกลางก็คือเป็นมีด
เป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุแล้วก็รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์อีกหนึ่งคัน
ทีนี้ถามว่าเหตุฉะไหนเล่าท่านถึงไปทำลายป้ายหาเสียงเกี่ยวกับอุดมการณ์ทางการเมืองไหม
คำตอบคือไม่ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับความรัก
ค่ะเขาบอกว่าสาเหตุที่ไปทำลายป้ายหาเสียงของคุณฉลองเนี่ย
เนื่องจากว่าแฟนสาวเนี่ยในคืนวันที่ตัวเองไปก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ได้ไปทำงานกับผู้สมัครสอสอคนดังกล่าวก็คือไปกับคุณฉลองไปช่วย หาเสียง ค่ะ
ซึ่งก่อนวันเกิดเหตุมันเป็นวันวาเลนไทยไง
แล้วชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นอย่างมากถูกไหม
ตัวเองได้นัดกับแฟนสาวเพื่อที่จะไปทานข้าวด้วยกัน
แต่แฟนเนี่ยต้องไปทำงานให้กับทางพักพลังประชารัฐกับสสคนนี้เนี่ยนะคะ
จนถึงช่วงค่ำปรากฏว่าเอ้า ติดต่อไม่ได้ค่ะก็เลยยิ่งโกรธนะคะ
โกรธแล้วก็ตัดสินใจไปดื่มสุราดื่มสุราจนเมา
แล้วก็ขับรถมาก่อเหตุทำลายป้ายหาเสียงดังกล่าว
คือขณะแถลงข่าวเนี่ยนะคนก่อเหตุได้นำพวงมาลัยนะ
มากราบขอโทษนายฉลองผู้สมัครสอสอเขตหนึ่งจังหวัดกาลสิน
ของพักพลังประชารัฐด้วยนะคะบอกว่าขอโทษแล้วก็สำนึกผิด
สำหรับเรื่องที่ทำลงไปค่ะ
Want to apologize to Mister Shalom what I do, and I know I make wrong. I know it's not good what I make. So sorry, Mister Shalom. Sorry. I wish you win this election. นี่ไงเป็นงานมาก I wish you win ใช่ไหม ห วัง ว่า คุณจะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะ อ่าอ่าI wish you win
คุณฉลองก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยค่ะไม่โกรธแล้ว
ขอให้พรเป็นจริง เออประมาณนั้นนะคะ
ทีนี้ถามว่าคุณฉลองให้อภัยไหมก็บอกว่าให้อภัยนะคะ
แล้วก็ไม่ประสงค์จะเอาผิดกับคนก่อเหตุเพราะถือว่าเป็นชาวต่างชาติ
อาจจะไม่รู้เรื่องของข้อกฎหมายมากนัก
แล้วก็ถือว่าเหตุการณ์นี้เป็นการกระทำที่รู้เท่าไม่ถึงการ
รวมทั้งต้องการที่จะให้บรรยากาศการหาเสียงเป็นไปอย่างสร้างสรรค์
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าก็ต้องนำตัวนายมาโซ่เนี่ย
ไปสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาคือ
ก็ไม่หนักมากทำให้เสียทรัพย
แต่เนื่องจากว่าคดีนี้มันเป็นคดีที่สามารถยอมความกันได้ไง
เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าเพราะว่าคุณฉลองเองบอกว่า
ไม่ประสงค์จะเอาผิดนะคะสุดท้ายแล้วตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไปนะคะ
คุณมาโซ่เป็นงานนะคะ ดีกับแฟนยัง
น่าจะดีแล้ว
อันนี้เราก็อยากรู้ดีกับแฟนหรือยังนะคะ